พาไปที่นครศรีธรรมราชค่ะมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกัน
เหตุการณ์นี้ถึงขั้นทำให้มีคนบาดเจ็บสามคนแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย
เป็นผู้หญิงท้องสี่เดือนนะคะก็อาการก็เจ็บเยอะเหมือนกัน
ยังต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอเดี๋ยวมาดูค่ะว่าสาเหตุเรื่องนี้มันเกิดจากอะไร
เหมือนกับว่าเป็นสาเหตุเรื่องของสุนัขเห่า วันนี้ตำรวจสภ.ครับ ทุ่งใหญ่นะคะ
ทางกู้ชีพกู้ภัยไปประถมพยาบาลคนเจ็บค่ะทะเลาะกันนะคะเจ็บไปสาม
ในหมู่บ้านด่านเหรียงนะคะอำเภอทุ่งใหญ่ คนเจ็บคือนายอลงกรบุญเต็มอายุยี่สิบห้าปี
ถูกมีดแทงเข้าแขนขวาแผลลึกสี่เซนติเมตร อีกคนนึงคือนางสาวพรริตาศักดิ์เพชรหรือน้องฟ้าอายุยี่สิบสาม
ภรรยาของนายอลงกรเธอบาดเจ็บถูกแทงใต้ราวนมด้านขวาเป็นแผลชะกัน
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่ค่ะคนเจ็บรายที่สามคือในเบียร์
ซึ่งเป็นคู่กรณีกับสามีภรรยาถูกนำส่งไปโรงพยาบาลลำทับจังหวัดกระบี่
จากการสอบถามนายอลงกรสามีของน้องฟ้าก็เล่าให้ฟังว่าในเบียร์เนี่ย
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับภรรยาเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ก่อนเกิดเหตุพาภรรยาไปขายน้ำยางพาราที่ร้านรับซื้อน้ำยางใกล้บ้าน
ในเบียร์ก็นำน้ำยางพาราไปขายที่เดียวกัน จากนั้นนะคะเขากับในเบียร์ทะเลาะกัน
ภรรยามาห้ามแต่ถูกในเบียร์ชก เลยกลายเป็นต่อยกันทั้งคู่
ในเบียร์เนี่ยเอามีดเหมือนมีดเดินป่าค่ะ
ยาวประมาณสักหกนิ้วแทงที่แขนของเขาเขาป้องกันตัวไปแย่งมีดมา
แล้วก็ใช้มีดเล่มนั้นแทงไปกลางหลังของเบียร์
เบียร์ก็พยายามหนีตายวิ่งไปที่รถพอเขาหันกลับมา
เพิ่งรู้ว่าภรรยาก็ถูกแทงไปด้วย
มันทุกแท่งกัน ผมดึงมีดรอบผมดึงอย่างมีดมามันแทงรอบแล้วก็ที่นี่แฟนพวกมันไม่รู้ไปทุกกดแทงตอนไหนครับ ซึ่งแหวกแหวนทองทุกแรงประมาณ ทุกแท่ง งมแทงกวางเขาหนีเลยครับ กี่กี่กี่เนี่ยมันกวานกวานเหมือนกันเนอะ เมื่อจากขวานนะผมว่า

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราย้อนไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นร้านรับซื้อน้ำยางพาราอยู่ริมถนนทุ่งใหญ่ลำทับ
วันนี้ร้านปิดแต่ยังมีร่องรอยคราบเลือดอยู่แบบนี้นะคะ
ก็พยายามจะทำความสะอาดแต่มันก็ยังหลงเหลืออยู่
นางลือนามอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้าของร้านรับซื้อยางพารา

น้องฟ้ากับสามีเนี่ยค่ะก็เอาน้ำมาขายน้ำยางพารา
ในเบียร์กับแม่เข้ามาขายน้ำยางพาราเหมือนกันแต่ทะเลาะกัน
จับใจความได้ว่าเป็นเรื่องขัดแย้งในครอบครัวก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เธอก็เห็นใจนะคะเพราะน้องฟ้าท้องสี่เดือน
แต่กลายเป็นว่ามาถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บ
ผู้เห็นเหตุการณ์ที่เข้าไปห้ามนะครับ
บอกว่าถ้าเขาตัดสินใจช้าไปเสี้ยววินาทีเนี่ยต้องมีคนตายแน่นอนนะฮะ
เพราะตอนนั้นเบียร์กำลังใช้มีดจ่อคอหอยอลงกรอยู่แล้ว
เขาก็ไปห้ามแต่พบว่าอลงกรเนี่ยใช้มีดเล่มเดียวกัน
มันดึงมีดออกไม่ได้นะฮะ
เพราะว่ามีดที่ใช้เป็นมีดเดินป่ามีขอบหยักอยู่บนสรรนะครับ

ส่วนฟ้าเนี่ยหลังจากเห็นว่าถูกแทงระบาดเจ็บสาหัส
เขาก็ตัดสินใจพาส่งโรงพยาบาลทันทีนะฮะ
ไม่รอรถกู้ชีพมานะครับ
ส่วนปมเหตุคาดว่ามาจากความขัดแย้งในครอบครัว
เราก็ไม่รู้ไปในครอบครัวของเขา แต่เขาก็มาซื้ออ่ามาขายน้ำยาที่ประจำ ครับขายประจำ เคยเห็นเขามีลักษณะดึงหน้าใส่กันอะไรอย่างนี้ไหมคะ ไปเป็นประจำ
วันนี้เราไปที่บ้านของคุณยายน้อยนะครับ
เป็นคุณยายของฟ้าแล้วก็เบียร์บอกว่าบ้าน
ของทั้งคู่อยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตร
ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลนะฮะบ้านแต่ละ
หลังเนี่ยเลี้ยงสุนัขเอาไว้สามสี่ตัว
ก่อนหน้านี้ทั้งสองครอบครัวทะเลาะกันเรื่อง
แล้วทางฝั่งของผู้เป็นเจ้าของก็ไม่ยอมห้ามกัน
ตอนนั้นมีผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเจรจากลายเกลี่ยนะฮะ

ล่าสุดอาการของฟ้าแล้วก็ลูกในท้องนะครับตอนนี้ยังวิกฤตนะฮะแพทย์ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลทุ่งสงนะครับ ส่วนตัวของในเบียร์
การปลอดภัยนะฮะสภ.ทุ่งใหญ่ให้ข้อมูลว่าต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายอาการดีขึ้นก่อนนะครับจะเรียกมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ